ไปที่จังหวัดบุรีรำค่ะที่นี่ก็ต้องเอาใจช่วยเหมือนกัน
แต่เอาใจช่วยลูกแมวสองตัวที่ติดอยู่ในท่อระบายน้ำ
จะสามารถช่วยมันขึ้นมาได้หรือเปล่าค่ะ
ไปกันที่อาการกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำนะคะ
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
สิบตำรวจโทธีรนันเพียรสูงเนินค่ะเป็นพบหมู่ปพลพลขับนะคะ
รวมไปถึงพลตำรวจตรีรุธพลนวรัฐนะคะ
เป็นผู้บังคับการภูทรจังหวัดบุรีรัมย์
พร้อมกับเพื่อนข้าราชการตำรวจเนี่ย
ให้การช่วยเหลือลูกแมวที่ติดอยู่ในท่อระบายน้ำฝนแบบนี้
หลังจากที่ได้ยินเสียงลูกแมวเนี่ยร้องโหยหวนอยู่ในท่อระบายน้ำฝน
น้องแง้วอยู่นานเลยค่ะ
ก็เลยพากันช่วยกันแงะท่อระบายน้ำตรงนี้ค่ะ
แงะซึ่งท่อเนี่ยเป็นท่อสังกษี
แงะออกมาเพื่อที่จะทำการช่วยเหลือน้องแมวลูกแมว
เบื้องต้นนะคะต้องบอกว่าแมวที่ติดอยู่ในท่อเนี่ยคุณดู
ตัวจี๊ดเดียวตัวเล็กนิดเดียวเป็นลูกแมว
ประมาณสองเดือนถึงหรือเปล่า

ใช่เออนี่ชื่อไอ้ขาวใช่ไหมคุณตั้ง
ใช้เวลาร่วมสิบนาทีนะคะ
ถึงจะช่วยลูกแมวตัวนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัยตอนแรกนึกว่า
จบแล้วยังอะไรดำอะไรดำ ไอ้ดำ ยังมีไอ้ดำอยู่อีกตัวนึงติดอยู่แล้วก็ ไอ้ดำไอ้ดำ เออยังมีอีก
ช่วยเหลือออกมาได้เป็นลูกแมวเพศเมียทั้งคู่

สาเหตุที่ลูกแมวมันไปติดอยู่ในท่อระบายน้ำฝน
คาดว่าแม่แมว
เนี่ยอาจจะไปคลอดลูกในท่อระบายน้ำฝนตรงรางน้ำฝน นะคุณ นึกออกไหมแมวมันจะชอบไปคลอดบนหลังคาบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคาบลูกแมวอะมาจากที่อื่นแล้วมาซ่อน พอลูกเล็กอะมันจะชอบเอาแมวไปซ่อนไว้ตามรางตามอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อครับ ค่ะอืม อา
ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อสักครู่นี้คนนี้ค่ะ
ตำรวจโทยิงไอลาดาสุวรรณมุก
เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสำนักงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
ขอนำลูกแมวทั้งคู่ไปอุปการะเลี้ยงดูต่อไปแล้วมีเจ้า

น่าจะเป็นแบบแมวนำโชคด้วยนะ

ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่า
ลูกแมวแมวมันก็มีชีวิตเหมือนกันนะ

แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะที่ระดมกำลังกัน

หาแมวเนอะมีคนเลี้ยงอยากมีคนเลี้ยงบ้าง

เฮ้ยทำเป็นเล่นไป